คุณผู้ชมค่ะดูอันนี้เรื่องเกี่ยวกับพยูนแล้วกันค่ะ คนเขาไปเจอครับ
ไปเจอพยูนโดนตัดหัวแล้วลอยเกยตื้นอยู่ที่ชายหาด
เอ๊ะเขาจะเอาเขี้ยวมันไปทำเครื่องรางอะไรหรือเปล่า
ดูสิ ภาพที่เห็นเนี่ยอันนี้อยู่ที่ชายหาดของกระบี่นะคะ
ครับเป็นภาพสลดเป็นภาพสะเทือนใจแบบนี้ค่ะ
โดยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดผู้ใหญ่ยงยุทธฝั่งขวา
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะบอกว่าเจอพยูนลอยเกยตื้น
ตายอยู่ตรงหาดบ้านหลังเกาะก็ไปตรวจสอบดู
ปรากฏว่าซากพยูนเพศผู้มันตัวใหญ่ยาวสองเมตรกว่า
วัดรอบตัวได้เจ็ดสิบเซนหนักเป็นร้อยโลนะคะ
แต่คุณดูที่ซากของมันส่วนหัวปากตาเนี่ย
โดนตัดออกไปบางส่วนนะคะแล้วตามเนื้อตามตัว
ดูสิเมื่อกี้มีแผลหลายจุดเลยก็เลยต้องประสานไปที่เจ้าหน้าที่
วิจัยสัตว์ทะเลหายากที่ตรังให้มาตรวจสอบดูอีกครั้งหนึ่ง
แล้วชาวบ้านเขาบอกว่างั้นตอนนี้ระหว่างรอเจ้าหน้าที่
ฝังซากพยูนเอาไว้ก่อนผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าพยูนตัวเนี้ย
น่าจะติดเบ็ดราวของชาวประมงแล้วพอชาวประมงเขาเจอเขาเห็น
เขาก็เอามีดตัดตัดหัวมันก็เลยขาดมันเป็นไปได้นะ
ที่เขาอาจจะตัดเอาเขี้ยวไปเพราะว่ามันมีความเชื่อไง
ว่าเขี้ยวพยูนมันถือว่าเป็นของมงคล
แล้วมันมีราคาสูงโดยเฉพาะในตลาดมืดด้วยนะคะ
ที่ผ่านมานะคนในพื้นที่ของเกาะศรีบอยาเนี่ย
ก็ช่วยกันอนุรักษ์พยูนดูแลแหล่งย่าทะเลไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แล้วการทำแบบนี้คนในพื้นที่เขาบอกว่า
ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปแจ้งความเอาไว้ก่อนด้วยนะคะ
แล้วมันมีข้อมูลความเชื่อบอกว่าคนที่จะเดินทางทะเล
คนจะเดินทางไปในทะเลเนี่ยนะจะเอาเขี้ยวพยูนเนี่ย
ใช้ไปเป็นเครื่องรางนำโชคแล้วก็เป็นการป้องกันภัย
ทีนี้ถามว่านอกจากเขี้ยวแล้วมีอะไรบ้างล่ะที่เอาไปเป็นเครื่องราง
ก็มีทั้งหนังดวงตาการจับพยูนมาทรมานนะ
เอาน้ำตาไปทำยาเสน่ห์อันนี้ก็มีเหมือนกันเป็นความเชื่อ
ซึ่งทางดรธรนะคะรองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทะเลไทยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ค่ะ
บอกว่าทางวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องลวงโลก
มันไม่มีอะไรหรอกที่จะเป็นยาเสน่ห์ได้แล้วอย่างหนึ่งนะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะตระหนักมากกว่า
คือตอนนี้พยูนมันก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ควรจะดูแลรักษาแล้วก็หวงแหนเอาไว้ดีกว่าที่จะตัดเขี้ยว
เอาหนังมันเอาน้ำตาไปทำพวกเครื่องรางของขลังต่างนะคะ